ที่สุรินทร์นะคะคุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อำเภอกาบเชิงนะคะ
รถเก๋งเนี่ยตกไปทางข้างทางเพราะว่าขับไปในเส้นทางลัดแล้วก็ตรงนั้นค่อนข้างจะมืด
แล้วก็เปลี่ยวด้วยแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาได้รับบาดเจ็บแต่จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับเธอสลบไปเลย
แล้วก็เธอนอนอยู่แบบนั้นข้ามคืนจนถึงอีกวันนึงถึงจะมีคนไปเจอ

แล้วตอนที่กู้ภัยไปเจอนะนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลกู้ภัยถึงขั้นบอกว่าโอ้โหรอดมาได้ไงอะ
คือไม่น่าเชื่อคือนอนข้ามคืนแล้วก็มดไต่ตามตัวแล้วอะแล้วก็ที่ศีรษะมีแผลลึกเกือบถึงสมองอะค่ะ
แล้วนอนอยู่แบบนั้นผู้หญิงคนเดียว
คือรถนี่แบบคืองอแบนเลยอะ เนี่ยเธอรอดนะ
รอดนะคะดูสภาพรถสิคุณผู้ชมพลิกคว่ำตะแคงข้างบิดงออยู่แบบนี้ค่ะ ครับ
แผลเธอก็ไม่ใช่ย่อยนะแผลก็เยอะอยู่อะ
ที่ศีรษะเนี่ยค่ะแผลฉีกขาดกว้างสองนิ้วครึ่งยาวห้านิ้ว
คือนอนสลบอยู่ตั้งแต่เย็นเจ็ดมกราคม
คนมาเจอคือเช้าแปดมกราคม
นอนอยู่แบบนั้นจนเลือดที่ไหลออกมาไหลจนแห้งอะ
พอคนไปเจอก็แจ้งตำรวจแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แจ้งทางสพกับเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ว่ามีรถประสบอุบัติเหตุตกถนนอยู่แบบนี้
คุณพลอยสจิฤทธิสินนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับสาวดวงแข็งคนนี้ค่ะ
นี่เธอก็ฟื้นขึ้นมาพูดคุยได้ปกติ
ไปคุยกับนางสาววรรณภานะคะตอนนี้
เธออยู่ที่โรงพยาบาลปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
บอกว่าวันนั้นตั้งใจไปทำธุระที่อำเภอกาบเชิง
ระหว่างขับรถไปเป็นช่วงรอยต่อ
ระหว่างถนนลาดยางกับถนนลูกรัง
แล้วเธอเองไม่ชินเส้นทางรถก็เลยเสียหลัก
ขูดกับต้นไม้ด้านซ้าย
หักหลบไปชนกับต้นไม้ด้านขวา
แล้วก็ตกลงไปข้างทางแบบนี้ค่ะ
พอได้สติเธอก็พยายามตะเกียกตะกาย
หยิบโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่ในรถ
แต่ตะกายไปไม่ถึงด้วยความที่เธอเจ็บ
แล้วก็รู้สึกวูบสลบไป
เธอบอกว่าพยายามจะคลานขึ้นไปอะนะ

พยายามจะคลานไปเรียกให้คนมาช่วยแต่ไม่เห็นใครเลยอะ
เห็นแต่ป่ารกร้างเต็มไปหมด
เธอก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้รอดขอให้ปลอดภัย

ข้ามคืนตอนเช้ามีคนมาเห็น
โทรแจ้งตำรวจแล้วก็นำเธอส่งโรงพยาบาล
นางสาววรรณภาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ
สำหรับคนที่ขับรถอย่าประมาท
ยอมรับว่าที่เธอเจ็บหนักแบบนี้
เพราะเธอไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ศีรษะก็เลยไปฟาดจนสลบไม่มีแรงครับ

อาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นมากแล้ว

พยุงตัวเองได้ออกมาออกมาจากรถ

พยายามจะเอาตัวเองไปเอา โทรศัพท์ออกมา
แต่มันไปไม่ถึงมันหน้าวูบหน้ามืดล้มตัวไป
แล้วทีนี้ก็นอนนิ่ง
ตรงที่เดิมจนถึงเช้า
อืมนานไหม

ก็รอให้ภาวนาให้คนไปหาหรือคนไปพบเรา

พอได้ยินเสียงหมาโหนหมาเห่าก็สะดุ้งตื่น
ก็พยายามตั้งสติอยู่ค่ะ

มดวงแข็งรอดแบบปฏิหารจริง
หอนนอนอยู่คนเดียวในป่าครับเนี่ยค่ะแล้วพอนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นถนนลาดยางเป็นรอยต่อถนนลูกรังสองข้างทางเป็นป่าเต็มไปหมดคุณผู้ชม
ป่ารกแบบเนี้ยไม่มีบ้านคนเลยนะครับไม่มีบ้านใครอยู่แถวนั้นเลย
ตอนกลางวันรถก็ผ่านน้อยมากยิ่งกลางคืนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเปลี่ยวมากนะคะ
แล้วก็มีต้นไม้หักล้มอยู่ด้วยน่าจะเป็นต้นไม้ที่ถูกรถของเธอเนี่ยค่ะ
กระแทกก็ตกลงไปลึกสองเมตรนะก็ยังมีรอยเลือดอะไรอยู่เลยตรงนั้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลกับเชิงที่เข้าไปช่วยเหลือ
เขาบอกว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยเจอว่าผู้หญิงคนนี้ก็บาดเจ็บมีแผลลึกแผลเนี่ยลึกเกือบถึงสมอง
แล้วก็รีบประถมพยาบาลรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไม่เห็นครับ จะเป็นใบไม้ต้นไม้มันบังนะครับ
เพราะที่เกิดเหตุตรงนั้นคือเขาไปชนกับต้นขี้เหล็กด้วยนะครับ
ก็หักมันเหมือนบังไปเลยนะครับ
ผมจะเป็นห่วงนะครับผู้บาดเจ็บมากเพราะตอนแรกเขากระดุกกระดิกไม่ได้เลยนะครับ
นอนอยู่ที่ท่าเดียวนะครับแต่เนี้ยผมก็เลยไปไปตรวจดูว่ามีบาดแผลตรงไหนบ้าง
ก็พบบาดแผลที่ศีรษะนะครับ กว้างประมาณ สองจุดห้า นิ้วนะครับ
ความยาวนะครับประมาณห้านิ้วนะครับยาวเกือบถึงกระโหลกนะครับ
เกือบถึงสมองเลยนะฮะก็เลยรีบปฐมพยาบาลนะครับปาฏิหาริย์มากเลยนะครับ
เพราะหนึ่ง ในสภาพ ที่ สภาพรถนะครับแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับ
เพราะเลือดออกเป็นกองใช่ไหมสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมาก ถึงได้เป็นลมนะครับ
แล้วก็ทั้งมดแดงนะฮะ ปาไปทั้งวันหนึ่งฮะคืนหนึ่งคืนหนึ่งเต็มๆนะครับ
ก็เลย ต้องพยายามดูแลคน ผู้บาดเจ็บนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ
ทางดาบตำรวจ ชัยสิทธิ์สำรานรองนายกเทศมนตรีกาบเชิงครับ
บอกว่าจริงแล้วเส้นทางตรงนี้ค่ะเส้นทางที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ทหารอ๋อเลยฮะใช่เขาบอกว่าใช้ในการขนอาวุธ
คนไม่ค่อยใช้กันหรอกเป็นป่ารกสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
ถนนลาดยางกิโลเดียวจุดเกิดเหตุเป็นลูกรังด้วย
แล้วก็คดเคี้ยวมากอะค่ะก็เลยฝากเตือนว่า ควรหลีกเลี่ยง
เส้นทางตรงนี้อย่าผ่านไปตอนกลางวันก็เงียบมาก
กลางคืนยิ่งเปลี่ยวไม่มีบ้านคนด้วย มีแต่ป่ากับภูเขา ครับ
ถ้าหากว่าประสบอุบัติเหตุไม่สามารถช่วยเหลือได้ทัน
ครั้งนี้ถือว่าโชคดีจริงนะที่เธอรอดนะคะ
ก็คาดว่านี่แหละไม่ชินเส้นทางแล้วก็ช่วงมืดด้วยนะคะ
ก็ลองถ้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอนเฟิร์มว่ารอดอย่างปฏิหาร

เพราะว่าเขาเจอมาไม่รู้ต่อกี่เคสกี่กรณีแล้วนะครับ